นี่เรื่องของเมนูสำหรับหน้าหนาวผมมีมานำเสนอ
ว่ามาเลย อุ้ย มาเป็นบ้องเลย
กินแล้วอารมณ์ดี เป็นป้องข้าวหลาม นี่ข้าวหลามคุณผู้ชมครับ
ช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะโอ้โหเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทานเข้าไปแล้ว
คลาย คลายหนาว เออ เอาลองไปดูกันหน่อยนะครับ มันอุ่นมัน อุ่น
สำหรับเมนูนี้ครับ ว่ากันว่านี่เป็นข้าวหลามแชมเปี้ยน
รางวัลชนะเลิศมาเลยเหรอคะ มีถ้วยรางวัล มีเข็มขัดไหม
มีไม่ใช่ขึ้นชกเป็นนักมวย นี่ ดูครับไปเลยครับ
ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะฮะไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพ
ก็ใช้เวลานิดนึงแต่ก็ไปแล้วรับรองว่าคุ้มแน่
ที่จังหวัดสุโขทัยเขามีข้าวหลามเจ้าอร่อยการันตีด้วย
รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับของการประกวดอาหารพื้นบ้านประเภท
คุณป้าท่านนี้คุณป้าทวีปถนอมวงอายุหกสิบสามปีครับ
นี่เลยกำลังตั้งร้านเผาข้าวหลามกันแบบสดตรงนี้
ชุบชับมาทำตั้งแต่เช้ามืด
เห็นไหมต้องเอาไฟมาส่องนี่ไฟส่องกบนะฮะ
เอามาส่องข้าวหลามครับ เพราะว่ามันมืดมาก
ขายอยู่แถวไหนรู้ไหมแถวนี้ด้านหน้าวัดคุ้งวารี
รู้จักกันเป็นอย่างดีเท่านั้นใช่แล้วครับคุณป้าทวีปก็เล่าว่า
ขายข้าวหลามมาหลายปีแล้วแล้วช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับ
อากาศเริ่มเย็นแล้วตามต่างจังหวัดเนี่ยจะอากาศหนาวมาก
ค่อนข้างจะเย็นนะครับ ทานข้าวหลามอุ่นๆเนี่ยคลายหนาวได้เป็นอย่างดี ค่ะ
แล้วก็สูตรเด็ดข้าวหลามของคุณป้าทวีปนะครับที่ไปคว้ารางวัลมาได้กับรายการข้าวหลามครับเนี่ยนะฮะ

รางวัลชนะเลิศผมก็แต่งตั้งให้เขาไปงั้นแหละ
เอ้าเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับก็คือใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับ
ผสมกับน้ำกะทิแล้วก็ใส่ถั่วดำเข้าไปเฮ้ยเบสิกมาก
อ่า ตอนแรกก็งงเอ๊ะมันวิธีการนี่มันก็ไม่ได้แตกต่างจากชาวบ้านทั่วไป
แต่มันเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูไงอร่อยที่ข้าวเหนียวนะ
ป้าทวีปโม้เปล่า ทำไมมีใส่แค่นี้เองป้าทวีปบอกว่าเฮ้ยอีกหนึ่งเคล็ดลับ
ถ้าเราใส่ใจลงไปแล้วแล้วก็ไม่ว่าจะทำเมนูอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละครับ

คือใส่ใจเนี่ยความหมายก็คือเขาใส่ใจในขั้นตอนแต่ละวิธีในการทำ
ขั้นตอนของเขาใส่ใจแล้วก็พิถีพิถัน

ดี โอ้ ถูกต้อง มันก็เลยออกมาอร่อยแบบนี้พอเปิดจุกออกมาเท่านั้นแหละนะโอ้โห น้ำกะทิเดือดปุด ใช่ เขาเอาใบตองอุดด้วยนะ แล้วก็มันจะมีกลิ่นของใบตองเห็นไหม
คุณใบตองหอม คือที่ที่พูดมาเนี่ยจะบอกแค่นี้เหรอ ก็บอกว่ามันมีประโยชน์นี่ไม่ได้พูดถึงตัวเองเลย ใช่ไม่ไม่ใบตองมันมีประโยชน์ทำได้หลายอย่าง อ๋อไม่ได้พูดถึงตัวคุณ ใบตองมีประโยชน์แต่บางครั้งก็มีโทษอยู่เหมือนกัน